ปัจจุบันนี้ประชาชนบางส่วนสื่อมวลชนเองบางส่วน
ก็มองว่าการทำหน้าที่ของสื่อในตอนนี้มีข้อจำกัดหลายอย่าง
มีข้อจำกัดจากข้อกฎหมายจากคำสั่งของคอสช.
แต่อีกมุมหนึ่งสื่อเองก็ต้องมีการปฏิรูปตัวเอง
แล้วก็ทำหน้าที่ของสื่อให้ดีที่สุดตามจัญญบันและจริยธรรมด้วยนะคะ
เรามาดูเรื่องนี้จากรายงานของคุณจริยาสิริสันพงศ์ค่ะ ขอให้รัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ยกเลิกคำสั่งคสช.สามฉบับที่มีเนื้อหาจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน แต่หากพบสื่อละเมิดกฎหมายให้กลับไปใช้กฎหมายปกติเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากคำสั่งคสช.ฝ่ายนิติบัญญัติต้องกำหนด
กลไกกำกับการดูแลกันเองของสื่อและจัดทำกฎหมาย
เพื่อป้องกันการแทรกแซงสื่อทั้งจากอำนาจรัฐหรืออำนาจทุน
ซึ่งกฎหมายนั้นจะต้องไม่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
ต้องมีความโปร่งใสมาจากตัวแทนที่หลากหลาย
เพื่อประโยชน์ของสาธารณะและประชาชน
ทั้งหมดเป็นข้อเรียกร้องเนื่องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกปี สองพัน
ที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ฝากให้รัฐบาลผลักดันการปฏิรูปสื่อของไทยให้ถูกต้องรอบด้าน
และได้รับหลักประกันเสรีภาพ
หลังจากที่ผ่านมาการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ยังถูกควบคุมโดยรัฐบาลและคอสช.
ส่งผลให้สถานการณ์เสรีภาพสื่อมวลชนไทยในปี

ถดถอยลงหากเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยส
และยังมีแนวโน้มถดถอยลงหากยังไม่ได้รับการแก้ไข
เพราะเสรีภาพสื่อคือเสรีภาพของประชาชน
แม้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
จะยืนยันว่าสื่อมีเสรีภาพอย่างเต็มที่
และก็รับปากจะพิจารณาให้พร้อมขอให้สื่อเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์

ที่ยังที่บอกว่าผมต้องให้เสรีภาพมากขึ้นผมจะ ไม่ยุ่งอะไร กับท่านเลย โอเค อ๋อ ไม่ไม่ไม่ได้บอกให้เสรีภาพมากขึ้นแต่ขอให้ตระหนัก เฉยๆนะครับ กฎหมายบางข้อที่อยากเรียกร้องให้ยกเลิกค่ะคำสั่งอะคำสั่งคสชอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่เอ่อสามสี่ฉบับ อยากจะ ให้ ยกเลิกยกเลิกอะไร เรื่องอะไร อ๋อเหรอ เดี๋ยวผม ดูให้นะ ดูให้ ก็ยกเลิกอันนี้ไปเพิ่มอีกอันก็ได้ ขอให้มีความสุขนะครับผม ครับ ขอบคุณมาก
สำคัญที่ถือเป็นกระจกสะท้อนสื่อมวลชนคือประชาชน
ที่บางส่วนมองว่าอยากให้สื่อมีเสรีภาพการทำหน้าที่อย่างรอบด้าน
จากปัจจุบันที่สิทธิเสรีภาพอาจถูกจำกัดโดยเฉพาะประเด็นทางการเมือง
ก็มีเสรีภาพนะคะแต่ว่า ยุคนี้อาจจะมีด้วยด้วยด้วยมันไปเกี่ยวกับการเมือง
มันทำให้มีบางสิ่งบางอย่างต้องปกปิดหรือเปล่า
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหมือนกันทุกยุค
แต่เราไม่แน่ใจว่ายุคไหนมันจะเยอะยุคไหนมันจะน้อย
แต่ก็ คิดว่าน่าจะมีการปกปิดบ้าง
แม้ประชาชนจะรับรู้และเข้าใจการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ภายใต้ข้อจำกัดของสถานการณ์ปัจจุบัน
แต่ส่วนหนึ่งก็อยากให้สื่อปฏิรูปตัวเองให้เป็นมืออาชีพ
ยกระดับจัญญบันไม่ละเมิดสิทธิของประชาชน
เพราะในปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าถึงการนำเสนอข่าวได้อย่างง่ายดาย

ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดการแสดงความคิดเห็น
การส่งต่อข้อมูลไปในทางใดทางหนึ่ง หากไม่มีการคัดกรองหรือนำเสนอข่าวอย่างรอบด้าน จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน